รองอธิบดีกรมเจ้าท่าคาดว่าวันนี้จะสามารถกู้ซากเรือขึ้นมาได้นะครับ
เพื่อตรวจสอบสาเหตุเรื่องของเรือล่มเมื่อสองวันก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงพบยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ติดตามได้ทั้งหมดกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ดีกรมเจ้าท่านะครับยืนยันว่าวันนี้จะเก็บกู้ซากเรือ
บริเวณหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้แล้วเสร็จ
แล้วหลังจากนั้นนะครับจะนำไปตรวจสอบที่การเรือศรีเจริญ
ข้างวัดพนันเชิงวรวิหารนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นล่าสุดพบเป็น ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
โดยรายล่าสุดนั้นเด็กชายอายุสามปีพบที่บริเวณโบสถ์โยเซฟครับ
นายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่าเดินทางมายังจุดเกิดเหตุ
เผยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ว่า
เรือที่แล่นมาด้วยความเร็วประกอบกับการไม่ชำนาญเส้นทาง
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า
มีร่องรอยความเสียหายตั้งแต่หัวเรือไปจนถึงกลางเรือยาวประมาณเจ็ดเมตร
ส่วนการกู้ซากเรือนะครับจะใช้เรือเคนสองลำนะครับน้ำหนักสี่สิบตันยกขึ้น
หลังจากกู้เรือเสร็จแล้วก็จะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่การเรือศรีเจริญข้างวัดพนันเชิงพระวิหาร
เราจะใช้เรือเคนสองลำ
สองตัวมีเคนสองตัวสองลำเนี่ยจะยกหัวท้ายนะครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยเราเอานักประดาน้ำเนี่ยลงไปดำดูแล้ว
ว่าเรือเนี่ยชำรุดตรงไหนบ้างนะครับ
ปรากฏว่า ตั้งแต่ช่วงหัวเรือเนี่ยช่วงกระดูกงูเนี่ยนะฮะ
เริ่มต้นกระดูกงูช่วงหัวเรือเนี่ย

ทางด้านข้างเนี่ยมันชำรุดนะครับ
แผ่นเปลือกเรือนี่หายไปเลย
ความกว้างประมาณน้อยที่สุดก็คือห้าสิบเซน
ที่มากที่สุดก็คือหนึ่งเมตรนะฮะ

เดี๋ยวเราจะต้องเอาวัสดุที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยางเป็นสังกษี

แล้วก็ยกเรือประคองขึ้นมาโดยใช้เครนเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้สูบน้ำเนี่ย
สูบน้ำออกจากตัวเรือให้หมดโดยเร็วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราเตรียมเตรียมสูบไว้แล้วสูบน้ำไว้แล้วนะครับ
โดยความร่วมมือของกรมเจ้าท่าแล้วก็ปพนะครับ

ก็คิดว่าคงจะยกเรือขึ้นได้ภายในวันนี้

ประกอบกับกระแสน้ำแรงและเชี่ยว
และมีผักตบชาวามากองที่ตัวเรือจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงต้องทำการนำผักตบชาวาออกจากตัวเรือก่อน
เพื่อความสะดวกในการยกเรือลำดังกล่าวขึ้นครับ
ด้านตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คน
รายล่าสุดคือเด็กชายอภิรักษ์บุญรักษ์อายุสามปี

ส่วนมีผู้สูญหายนั้นมีสองคนนะครับ
คือนางทองใบขันทรรักษ์อายุแปดสิบเก้าปี
และเด็กชายอภินันแสงคำอายุสองปี
ด้านนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนาหัวหน้าปพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร่วมกับพันธ์ตำรวจเอกพัทรพัฒน์นุชวงศ์
ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ประชุมวางแผนค้นหาผู้สูญหายเหตุเรือล่มที่หน้าวัดสนามชัย
หลังจากที่พบศพแล้วนะครับ
ก็จะทำการแบ่งทีมออกเป็นสองชุด
เพื่อติดตามการค้นหานะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามแล้ว
ส่วนการแจ้งข้อหาคนขับเรือและเจ้าของเรือนั้น
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแจ้งสี่ข้อกล่าวหา
คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ควบคุมเรือโดยใบอนุญาตหมดอายุ
และควบคุมเรือโดยบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ
ด้านนายวิรัติคนขับเรือให้ปากคำยืนยันว่าไม่ได้ประมาทแต่อย่างใดนะครับ
แต่ระหว่างแซงเรือบรรทุกทรายทางด้านขวา
ซึ่งเป็นโค้งน้ำปรากฏว่าคลื่นกระแทกเข้าลำเรือนะครับ
โดยเรืออยู่ระหว่างเรือทรายและตลิ่ง
ทำให้ท้ายเรือถูกดูดจากคลื่นจนเสียการทรงตัว
และหัวเรือเข้าหาตลิ่งหน้าวัดสนามชัยจนล่มลง
และยืนยันว่าขากลับมีคนลงเรือจำนวนมากจน
จนไม่สามารถจะห้ามได้นะครับ
และในขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นก็กำลังที่จะเตรียมเครนจำนวนสองลำนะครับ เก็บกู้ซากที่หน้าวัดสนามชัยนะครับส่วนในวันนี้นะครับ

ส่วนในเรื่องของการดำเนินการทางกฎหมาย
หรือการเก็บค่าเสียหายกับเจ้าของเรือนั้น
ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าก็ยืนยันว่า
ทำนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ